คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
ที่ทางกรกตเปิดให้พักการเมืองเก่านะครับ

ได้มีการยืนยันสมาชิกพักกัน

ต้องมีการยืนยันสมาชิกพักด้วยนะครับ

แล้วใช้สมาชิกเก่าดั้งเดิมมาเขารีเซตกันใหม่หมดเลย
พักการเมืองที่จะจดตั้งใหม่ก็เปิดให้ดำเนินการไปแล้ว

ตอนนี้เริ่มต้นของพักการเมืองเก่าแล้วนะครับ
พรรคประชาธิปัตย์ถูกจับตามองเยอะ
เพราะมีสมาชิกพักบางส่วน

ร่วมยืนยันการเป็นสมาชิกพักด้วยไหม

อภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพัก

เป็นนายกรัฐมนตรีคนนอก

ก็ขอเชิญให้ไปอยู่ภาคการเมืองอื่น
พูดอย่างนี้เลยฮะ
ว่าตอนนี้ใครที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์มีทางเลือกเยอะอยู่แล้วนะ
ไม่ต้องมาที่นี่ ใช่ไหมครับ ไปไปไปพรรคคุณไพบูลย์ก็ได้
ไปพรรคอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับเขา แต่ว่ามั่นใจว่าจะอยู่ประชาธิปัตย์คือต้องต้อง อยู่กับประชาธิปัตย์ก็ต้องสนับสนุนพรรค
สนับสนุนหัวหน้าพรรคนะครับหัวหน้าพรรคจะเป็นใครก็แล้วแต่
ชัดเจนนะประกาศอย่างนี้ชัดเจนเลยนะครับก็มีอดีตสสนะครับ
มีประชาชนเดินทางมายืนยันเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์กันตลอดทั้งวันในวันนี้นะครับ
อ่าท่านที่เป็นกรรมการที่ปรึกษาพักเป็นสมาชิกเก่าแก่อย่างคุณมารุตบุญนาคเนี่ย
ปีนี้อายุเก้าสิบสี่ปีแล้วนะท่านก็มานะครับที่สำคัญก็คือแกนนำกลุ่มกปปสที่เคยไปเคลื่อนไหวกัน
ก็มากันหลายคนคุณเอกณัฐพร้อมพันธ์นี่ก็มานะครับ
คุณพุทธิพงศ์ปุณกันก็มามาแสดงตัวว่าอยู่กับพักประชาธิปัตย์นะ
แต่ว่าอย่างคุณเอกณัฐกับคุณพุทธิพงศ์เนี่ยคืออดีตแก่นำกวศที่เคยไปบวชเนี่ย
สมาชิกภาพเขาขาดแล้วเพราะถ้าไปบวชก็ถือว่าความเป็นสมาชิกภาพพักการเมืองเนี่ยขาดไปโดยปริยาย
ต้องรอให้มีการเปิดให้มีการสมัครสมาชิกใหม่ได้ก่อนนะ
ถึงจะสามารถกลับมาเป็นสมาชิกพักได้เหมือนเดิมวันนี้ก็เพียงแค่ให้มายืนยันตัวบุคคลกันไว้ก่อนว่า
เราจะอยู่ร่วมกับสมาชิกเนี้ยนะครับ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์บอกว่าการมายืนยันอยู่กับ
พรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ไม่ถือว่าเป็นการบาดหมางกับนายสุเทพเทือกสุบรรณหรือว่านายธานีเทือกสุบรรณ
นะที่นายธานีเขาจะไปจดจัดตั้งพักการเมืองใหม่แล้วก็มีคุณสุเทพเป็นที่ปรึกษาอะไรพวกนี้
เพราะถือว่าเป็นคนละส่วนกันกับการเคลื่อนไหวในนามกปปสก่อนหน้านี้
ส่วนพักภูมิใจไทยค่ะก็มีการจัดงานทำบุญใหญ่นะคะ
เนื่องในโอกาสก้าวเข้าสู่ปีที่สิบ
จัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในพักค่ะ
ก็ถือว่าใกล้สงกรานแล้วก็รดน้ำดำหัวกันเลยนะคะ

มีแก่นำคนสำคัญมาร่วมงานนะคะ
อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
นายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพัก
นายสรอัตกลิ่นประทุมประธานที่ปรึกษาพักภูมิใจไทย
นายอนุทินบอกว่าไม่ได้พูดคุยกับพักทหาร
เพราะยังไม่ปลดล็อกทางการเมือง
ยืนยันว่าภูมิใจไทยพร้อมร่วมมือกับพรรค
ที่สร้างความรักความสามัคคี
จะไม่ร่วมสังคกรรมกับพรรคการเมืองที่สร้างความแตกแยก ขณะที่พรรคเพื่อไทยครับวันนี้ก็มี
มายืนยันการเป็นสมาชิกพักตามพื้นที่ต่างๆด้วยนะครับรวมทั้งอดีตสสด้วย การเปิดศูนย์ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนั้น พรรคบอกว่า
เดี๋ยวจะเริ่มเปิดศูนย์วันที่สองเมษา

ที่เป็นวันทำการคือวันจันทร์เป็นต้นไป
หรือว่า สองพัน บาทตลอดชีพด้วยนะครับ
สมาชิกพักการเมืองสามารถดำเนินการได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนี้
หากพ้นกำหนดนี้ก็จะถือว่า
ขาดจากการเป็นสมาชิกพักทันที

การเป็นสมาชิกพักการเมืองพักเดิมที่เคยเป็นมาก่อน

นั่นเท่ากับว่าคุณก็จะปลอดจากการเป็นสมาชิกภาคการเมือง
แล้วคุณจะไปเข้าเป็นสมัครเป็นสมาชิกภาคการเมืองไหนอะไรก็ว่ากันไป

ต้องดำเนินการภายในเดือนนี้ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน
เดือนเมษายนวันหยุดมันเยอะค่ะ
วันทำการจริงมันมีแค่สิบเจ็ดวันเอง
พักการเมืองเขาก็บ่นกันว่าระยะเวลามันจำกัดมากตรงส่วนนี้